ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญใจกลางกรุงลิมา

ที่ตั้งอยู่บริเวณริมฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของเปรู
ทำให้เปรูนั้นมีความพยายามที่จะเป็นศูนย์กลาง
เชื่อมโยงการค้าจากเอเชียข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก

กรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ
ได้เห็นศักยภาพของประเทศเปรูในด้านนี้นะครับ
พร้อมกับนโยบายการทูตเศรษฐกิจในเชิงรุก
จึงได้นำนักธุรกิจไทยเดินทางมายังประเทศเปรู เพื่อสำรวจตลาดและความเป็นไปได้ที่จะขยายการค้าการลงทุนให้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้
มีความพยายามอย่างมากนะครับที่จะทำข้อตกลงการค้าเสรี ระหว่างนี้ก็กำลังเจรจากันอยู่
และคาดว่าจะประสบความสำเร็จในอีกไม่ช้านี้ครับ
ที่นี่คือจัตุรัสเซนโตรใจกลางกรุงลิมา

เพราะเป็นที่ตั้งของทำเนียบประธานาธิบดี
ศาลาว่าการกรุงลิมาและโบสถ์
แต่การปกครองของเปรูกลับไม่ได้เป็นการรวมศูนย์แบบนี้
เปรูได้มีการกระจายอำนาจไปให้บรรดาแคว้นต่างๆ
ซึ่งมีอำนาจในการบริหารจัดการงบประมาณท้องถิ่น

รวมไปถึงมีหน่วยงานส่งเสริมการค้าการลงทุนของตัวเอง
ที่นี่คือเมืองคุสโก เมืองหลวงเก่าของอินคา ก่อนที่สเปนจะเข้าครอบครอง เมืองแห่งนี้เป็นมรดกโลก และเป็นประตูสู่
สถานที่ท่องเที่ยวที่เลื่องชื่อ นอกจากการท่องเที่ยวแล้ว กุสโกยังเป็นแหล่งทำการเกษตรที่สำคัญอีกด้วย และนี่อาจจะเป็นโอกาสในการทำการค้าและการลงทุนของนักธุรกิจไทย
นายเรืองเดชมหาสรานนท์เอกอัครราชทูตไทยประจำเปรู

และผู้แทนหน่วยงานการค้าการลงทุนของไทย

เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและรับฟังสถานการณ์การค้าการลงทุน
ในด้านสินค้าการเกษตรการท่องเที่ยวสิ่งทอ
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญของที่นี่
รวมถึงได้มีการลงนามในจดหมายแสดงเจตจำนง
ที่จะสร้างความร่วมมือแลกเปลี่ยนระหว่างภาคเอกชน
จึงมีสินค้าศิลปหัตถกรรมเครื่องประดับเป็นจำนวนมาก
รวมไปถึงสิ่งทอที่ทำจากขนอัลปาก้าที่เลื่องชื่อ

และนี่ก็คือภาพจำลองในการสร้างถนนขนาดใหญ่
นอกจากนั้นยังมีโครงการสร้างรถไฟโมโนเรล
เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะเดินทางได้อย่างสะดวก
รวมถึงยังมีโครงการพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์

โดยต้องการดำเนินโครงการให้เสร็จภายในเวลา สาม ปี
ที่สนใจที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อทำการค้าการลงทุนกับไทย

นอกจากนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง
ในขณะที่มีอุตสาหกรรมการผลิตอย่างเช่นการผลิตรองเท้าซึ่งก็มีโรงงานอยู่หลายแห่งเช่นกัน
โดยสิ่งที่ทางแคว้นลิเบอร์ตาต้องการก็คือหุ้นส่วนในการพัฒนาระบบสาธารณูปโภค
เช่นการสร้างสนามบินอนาชาติ สร้างถนน ท่าเรือ
นอกจากนั้นยังสนใจผู้ที่ต้องการลงทุนในการสร้างบ้านเพื่อการเคหะ พลังงานทางเลือก
และสิ่งที่สำคัญคืออุตสาหกรรมการเกษตร รวมไปถึงการแปรรูปทำเครื่องประดับ เพิ่มมูลค่าของทองคำ
เนื่องจากปัจจุบันลิเบอร์ตาสส่งออกทองคำในรูปวัตถุดิบอย่างเดียว
เปรูถือเป็นประเทศที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่น่าจับตามอง
ที่มีเปรู ชิลี โคลอมเบีย และเม็กซิโก เพื่อก่อตั้งเขตการค้าเสรี
เปรูพยายามที่จะเป็นศูนย์กลางการค้าเชื่อมเอเชียเข้าสู่อเมริกาใต้
ได้ส่งออกเครื่องจักรกลทองคำและเคมีภัณฑ์ไปยังประเทศไทย ซึ่งเปรูเป็นประเทศคู่ค้าอันดับที่ ห้า ของไทยในลาตินอเมริกา รองลงมาจากบราซิล เม็กซิโก อาร์เจนตินา และชิลี แต่ข้อตกลงการค้าเสรีไทย เปรูอาจจะ มีส่วนช่วยให้ปริมาณการค้า ระหว่างสองประเทศมีมาก ยิ่งขึ้น ซึ่งนายเรืองเดช มหาสรานนท์ เนอกจาก สินค้า ทั่วๆไป ต่าง ๆแล้วก็ของจะสังเกตเห็นว่า สินค้าเกษตรเปรู นะ ข้าวโพดก็ อกอัครราชทูต ไทยประจำเปรู บอกว่า
ข้อตกลงน่าจะสามารถลงนามได้ในเร็วๆนี้
สินค้าเกือบเจ็ดกว่ากว่าเจ็ดสิบราย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะได้มีการยกเว้นภาษี
แต่ว่ายังไม่ถึงในระดับ เอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อ เอ่อเป็นศูนย์นะครับ
ตอนนี้เรากำลังเจรจา ที่จะทำความตกลงเขตการค้าเสรี นะฮะ
ฉบับสมบูรณ์นะครับระหว่างกัน
ซึ่งอย่างที่ได้กราบเรียนว่า ก็คงจะสามารถที่จะ ลงนามได้

ว่าในเดือนพฤษภาเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
ที่ต้องการใช้ศักยภาพของทั้งสองประเทศ
เป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าไปในภูมิภาค
ทั้งในอาเซียนและลาตินอเมริกา
ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับต้องขอเรียนว่า
ประเทศในภูมิภาคลาตินอเมริกาเนี่ยนะครับ
ผมยังคิดว่าเอ่อ เอ่อเอ่อเราเนี่ยยังติด ภาพพจน์ ในส่วนที่มันไม่ค่อยดีอยู่นะครับ
แต่ผมคิดว่าในในภูมิภาคลาตินอเมริกาเนี่ยนะครับ มีศักยภาพนะที่จะเป็นตลาด ให้กับประเทศไทยนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ ประเทศไทยเนี่ย ก็มองที่จะอาศัยเปรูเนี่ยเป็น เป็น ประตูนะฮะสู่การ สู่สู่ภูมิภาคลาตินอเมริกา
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ เชิญชวนชักชวนนะครับให้ เปรูเนี่ยนะครับใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นประตูการค้าไปสู่ ภูมิภาค
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยเฉพาะอาเซียนนะฮะซึ่งมีศักยภาพแล้วก็
เวลานี้เนี่ยทางเปรูเองเนี่ยนะครับ ก็มอง ประเทศไทยนะฮะแล้วก็อาเซียนนะฮะ
เป็นอันดับหนึ่ง ที่นี่คือหน่วยงานส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจของเทือกเขาแอนดีส
ในวันนี้ได้มีการนำผู้ประกอบการของเปรูมาหารือกับผู้ประกอบการของไทย
โดยสินค้าเป้าหมายของเปรูที่ต้องการส่งออกคือสินค้าทางการเกษตร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดสีม่วง
คีนัวซึ่งเป็นธัญพืชประจำถิ่นที่ปัจจุบันมีการส่งเสริมให้กินแทนข้าว
เนื่องจากมีคุณค่าทางอาหารมากกว่า รวมไปถึงอาหารที่เรียกว่าซูเปอร์ฟู้ดต่างๆ
ซึ่งผลิตผลทางการเกษตรหลายชนิดปลูกได้เฉพาะที่เปรูเท่านั้น
ซึ่งก็มีผู้ประกอบการไทยสนใจที่จะนำเข้า
เพื่อนำไปต่อยอดผลิตเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการช่วยรักษาโรคมะเร็งและเบาหวาน
คุณไพบูลย์สุวรรณาที่ปรึกษาสภาการส่งออกของไทยที่ร่วมเดินทางมาเปรูในครั้งนี้
ระบุว่าเปรูมีศักยภาพทางเศรษฐกิจที่ดี มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเหมาะกับนักลงทุนไทย ที่จะนำสินค้าเหล่านี้ไปต่อยอด
แต่ก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอย่างจริงจัง
คิดว่าในความเป็นเปรูของเขาเองเนี่ยเขามีเรื่องสินค้าหลักๆอย่างเช่นสินค้าเกษตร
โดยเฉพาะสินค้าที่ว่าด้วยเรื่องของ ข้าวโพด
หรือแม้แต่มันฝรั่งที่เขามีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน

ขณะที่ประเทศไทยกำลังเติบโตในด้านด้านการบริโภค
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าผักผลไม้เพื่อสุขภาพของเราเอง
เราก็มีไม่เพียงพอในประเทศเราเอง
ประกอบกับเปรูเป็นประเทศที่อยู่มีชายฝั่งที่ยาวมาก
สินค้าทางการประมงของเขาความสด
แล้วก็การที่เขามีเรื่ององค์ความรู้ในการผลิต
อย่างเช่นต้นน้ำต้นทางของอุตสาหกรรมอาหารเลี้ยงสัตว์
เช่นปลาป่นเขามีโปรตีนที่สูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์

หรือแม้แต่การห้ามจับปลาโดยเรือประมงที่ผิดกฎหมาย
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังจะเผชิญกับอุปสรรค

เพราะว่าหมวดอาหารการเลี้ยงสัตว์จำเป็นต้องมีปะปนที่ดีมากๆ

รวมทั้งสินค้าที่ว่าด้วยแร่ทองคำของเขา
หรือแร่ดีบุกที่เขาทองแดงเขามีเยอะมาก

ที่ไม่ใช่เรื่องสินค้าเกษตรมากมายด้วยซ้ำไป
รวมทั้งป่าไม้เท่าที่เห็นเท่าที่คุยกัน

ความเป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานไปสู่อุตสาหกรรมต่อยอด
เพราะประเทศไทยมีอุตสาหกรรม ยี่สิบห้า ประเภทที่ผลิต
เกือบจะครบวงจรว่าด้วยเรื่องของการโซ่อุปทานทั้งเส้น
ตรงนี้จึงเป็นจุดที่เป็นโอกาสที่เราควรจะมาเปรู
ทำการค้าเปรูก่อนประเทศอื่นในภูมิภาคของเรา

ความเป็น เข้าใจของรัฐบาลในการตั้งนโยบาย
ซึ่งแน่นอนถ้ารัฐบาลไม่นำใบนโยบายไม่ออกมา
เอกชนก็คงจะไม่สามารถฝ่าฟันไปได้ไกลเท่าไหร่นัก
จึงต้องฝากความหวังฝั่งรายการว่ารัฐบาล
ในกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจทั้งหลาย
ได้กลับไปพิจารณาว่าเอกชนต้องการ ให้ เป็นนโยบายหลักจริงๆ
อาจจะใช้เวลา สาม ปี ห้า ปีในการเปลี่ยนแปลงในการความร่วมมือ
ถ้ารัฐนำแล้วเอกชนตามต่อมันถึงจะไปได้ครับ
ถึงแม้ไทยและเปรูจะมีการค้าระหว่างกัน
แต่ก็ยังไม่มีนักลงทุนไทยเข้ามาลงทุนในเปรู

และพบหารือกับทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในครั้งนี้

มีความเข้าใจสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการลงทุนของเปรูมากขึ้น
ขณะที่ฝ่ายเปรูก็จะได้เข้าใจสถานการณ์ของไทยเช่นเดียวกัน
ซึ่งความเข้าใจเหล่านี้จะถูกนำไปต่อยอด
เพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าและการลงทุนระหว่างกันในอนาคต